เล่าเส้นเป็นเรื่องกับการเดินทางค้นหาที่มาและเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวสายตุ๋นรสเด็ดทั่วไทย
ตอนนี้เรามาไกลกันถึงจังหวัดพยาวเลยนะเจ้า
เหตุที่ต้องมาไกลขนาดนี้ก็เพราะว่าที่นี่เขามีก๋วยเตี๋ยวขาหมู
มีเคล็ดลับวิธีการตุ๋นแบบข้ามคืน ตุ๋นแล้วตุ๋นอีก ตุ๋นมารมมาตุ๋นตุ๋นตุ๋นตุ๋นตุ๋น
แหมสายตุ๋นอย่างเราไม่มาก็ยังไงอยู่ จริงไหมล่ะคะอะแต่เรื่องราวจะเป็นยังไง
ขอยกหน้าที่ให้คุณน็อตแล้วกันค่ะ
การเดินทางหาเมนูเส้นสายตุ๋นของเรามาถึงร้านสุดท้ายนะครับ
วันนี้ผมเดินทางมาไกลถึงจังหวัดพยาวครับเพราะมีร้านก๋วยเตี๋ยวขาหมูตุ๋นเจ้าดัง
ใหญ่ยักษ์เลยนะครับผมเขาเอาขาหมูทั้งขานะครับใส่เข้ามาในจาน
ให้ได้อิ่มอร่อยกันทั้งแก๊งเลยทีเดียวเห็นได้ใหญ่แบบนี้นะครับแต่มีคนเคยทำลายสถิติแล้วนะครับ
สามารถกินหมดภายในเวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ คุณโด้ขาโหดนะครับ โหดจริงไหมครับ สวัสดีครับ ครับผมใช่ครับ
นิดหน่อย โอ้โหไม่กล้าคุยเลย เอาชื่อของชื่อที่มาของชื่อก่อน
ที่มาขาโหด ที่มาของชื่อมันสอดคล้องกับเมนูของเราด้วย ครับผม
แล้วก็มันเป็นเมนูขาหมูก็เลยคิดว่าตั้งชื่อร้านให้เข้ากับเมนูที่เรามี
ก็เลยเป็นขาโหดเลยคือที่ร้านขายอะไร ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวขาหมู
ทุกอย่างที่เป็นขาหมูหมดเลย แล้วจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านเกิดขึ้นได้ ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นก็คือครั้งแรกที่เราเรียนหนังสืออยู่ก็ได้ทำงานอยู่ที่โต๊ะจีนไปด้วย
อยู่เป็นโต๊ะจีนของธุรกิจของบ้านแฟน แล้วก็ได้ทำขาหมูบ่อยมาก แล้วก็จนกระทั่งเรียนจบ
พอเรียนจบปุ๊บก็คิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วที่เป็นของของเราเอง
ครับผมก็เลยคิดไม่ออกว่าทำอะไรแล้ววันนั้นออกขาหมูพอดี
แล้วแฟนก็หิวข้าวเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวมาแล้วใส่น้ำขาหมูใส่น้ำเปล่าเพิ่มอีกหน่อย
มันก็เป็นรสชาติที่ดีก็ลองชิมว่าลองทำอันนี้ไหม
ก็เลยคิดว่าเอาสิ่งที่เราเชี่ยวชาญอยู่แล้วเนี่ยมาทำเป็นอาชีพของเราดีกว่า
โดยการปรับปรุงนิดหน่อยให้เข้ากับสถานการณ์ต่าง

เปิดได้ประมาณสองปีครับที่นี่

ร้านขาโหดอะรู้แบบนี้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปในครัว
ไปดูว่าวิธีการทำขาหมูจากผู้เชี่ยวชาญจริงๆเขาทำยังไงและใส่อะไรบ้างครับ เชิญเลยครับโด้ครับ ครับ ครับผม แหมแหมแหมเจ้าของ
ร้านหน้าตายังใสใสวัยสรุ่นอยู่เลยแต่ใครจะรู้ว่ามีประสบการณ์เป็นพ่อครัว
มาตั้งแต่ยังเรียนมหาวิทยาลัย ไหนไปดูกันซิว่าพ่อครัววัยละอ่อนคนนี้
จะมีเคล็ดลับการตุ๋นขาหมูดีมาเล่าให้เราฟังกันมากแค่ไหน

ในนี้มีอะไรขาหมูโอ้โห ในนี้ก็คือขาหมูใช่ไหมครับผม
ครับผมขาหมูแล้วก็น้ำซุปด้วยนะครับผม
มาดูกันดีกว่าว่าเริ่มจากขาหมูก่อน
มีวิธีการทำขาหมูยังไงให้มันอร่อยแล้วก็นุ่มลิ้นแบบนี้ครับ
แรกแรกก็เลือกขาหมูที่เป็นขาหมูสดครับพี่ที่ไม่ไม่ผ่านการฟรีช
ข้อสำคัญเลยต้องไม่ใช่ต้องไม่ใช่ขาหมูแช่แข็งต้องสดสดเลย
ครับผม แล้วก็นำไปทอดก่อนครับ ครับ แล้วยังไง ทอดเหรอ ทอดเปล่าเปล่า
ต้องมีหมักอะไรไหมก่อนทอดถ้าเราไม่ได้ตุ๋นน้ำดำมาก
ก็ชุบสีดำแล้วก็ทอดเพื่อขึ้นสีมันครับ เอาสีอะไรมาชุบอะ
ซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำชุบซีอิ๊วดำแล้วก็ทอดเลย
ใช่ครับ เท่านั้นเลยนะครับผม ในส่วนของการทอดขาหมูนั้น
ก็เพื่อให้ได้เนื้อขาหมูที่เนื้อสัมผัสและรสชาติที่ดีขึ้นค่ะ
โดยในการทอดขาหมูนั้นนะคะก็ต้องตั้งน้ำมันให้ร้อนจัด
เพื่อไม่ให้ขาหมูอมน้ำมันและได้เนื้อและหนังสุกกรอบกำลังดี
ซึ่งการเช็คชัวร์ว่าขาหมูสุกได้ที่หรือยังก็ให้เคาะที่หนังดูว่าเสียงโป๊ะแน่นๆหรือยัง
ถ้าเคาะแล้วเป็นเสียงที่ต้องการแล้วก็แสดงว่าสุกได้ที่แล้วล่ะค่ะ
พอทอดเสร็จปุ๊บยังไงต่อครับ ทอดเสร็จแล้วก็พักไว้แล้วก็นำมาตุ๋น
ในตุ๋นก็คือตัวน้ำนี้เลยใช่ไหม ใช่ครับก็จะจะเป็นน้ำ
เราใส่อะไรบ้างครับในนี้ครับ ก็ในนี้ก็จะมีเครื่องเทศต่างต่างครับผม
แล้วก็ ขากระเทียม ครับผม แล้วก็ปรุงรส เราก็ตุ๋นในนี้กี่ชั่วโมง
แยกตุ๋นก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งตั้งไฟจนเดือด
แล้วพอเดือดจัดให้ปรับมาเป็นไฟอ่อนตั้งไปหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
แล้วก็จึงเปิดฝาปิดแช่ไว้หนึ่งคืนครับ โอ้โหขั้นตอนเยอะเหมือนกันนะ
ต้มน้ำเดือดหนึ่งชั่วโมงครึ่งต้มไฟอ่อนอีกชั่วโมงครึ่ง ครับผม
จากนั้นดับไฟปิดฝาทิ้งไว้หนึ่งคืน ครับผมคือให้มันเดือดแล้วก็ร้อนจัด
แล้วก็ถึงเวลาตุ๋นหลีไฟชั่วโมงครึ่งครับผมแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน
เช้ามาก็อุ่นอุ่นให้เดือด แล้วขาหมูจะลอยขึ้นมา อืม อืม
ตักแยกพักไว้ก่อนแล้วก็เอาน้ำถ่ายใส่หม้อใบใหม่
เตี๋ยวที่ไม่เข้มเกินไป อ๋อคือถ้าเกิดว่าเป็นข้าวขาหมูธรรมดาก็จะใช้ได้เลย
ครับ แต่ถ้าพอเป็นก๋วยเตี๋ยวเราต้องมีการทำให้น้ำเนี่ยมันเบาเจือจางลง

ในการตุ๋นขาหมูตามสูตรของร้านขาโหดนะคะ

ก็คือการใช้ไฟและระยะเวลาค่ะ

แต่ถ้าหากใช้เตาแก๊สในความร้อนคงที่
ก็จะใช้เวลาสั้นลงเหลือเพียงหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ
สังเกตได้ว่าการใช้ความร้อนคงที่
จะมีส่วนที่ทำให้เนื้อขาหมูเปื่อย

เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมนำวิธีการนี้ไปใช้
ก็อย่าลืมใส่ใจในเรื่องของไฟไฟไฟ

จะได้ทานขาหมูอร่อยแบบนี้บ้าง

ใช้เวลานานไหมว่ามันต้องเจือจางน้ำ
ก็ต้องต้องลองผิดลองถูกมาเยอะเหมือนกันครับพี่
สุดท้ายใครเป็นคนบอกว่าโอเคแล้วขายได้

นะช่วยกันนะคุณพ่อคุณแม่แฟนช่วยชิมได้ไหม

ชิมจนบอกว่าอ้าวอ้าวลื้อขายได้แล้วลื้อเปิดร้านเลย

เปิดร้านอะได้ในส่วนขาหมูแล้ว

บะหมี่ก็ทำเองครับผม

ก็ไปเรียนมาจากผู้รู้คนหนึ่ง

เขาก็บอกวิธีว่าทำยังไงสูตรอะไรแล้วก็ใช้แป้งแบบไหน
โปรตีนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับใช้น้ำดังขนาดไหน
ฝึกนานไหมกว่าจะได้เส้นบะหมี่ที่เราถูกใจ
นานครับแต่กว่าจะได้รสสูตรที่เราเอามาปรับเอง
ก็เป็นหลายเดือนเหมือนกันสองเดือน

ท้ายแล้วเราต้องมาปรับให้ถูกใจถูกจริตกับเราด้วย

แล้วเส้นของเราเนี่ยต้องใช้เวลาต้มเนี่ยนานแค่ไหนถึงจะได้ที่แล้วอร่อย
ถ้าต่อชามเดียวก็อันนี้เส้นอยู่ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป
ถ้าเล็กกว่านี้ก็ประมาณห้าหกวิก็สุกแล้วครับ

ก็สองสองสามโลนะครับ

จริงๆก็จะนับเป็นสูตรดีกว่าเพราะสูตรมันก็จะได้ประมาณโลกว่า

ก็จะได้เส้นบะหมี่ที่เอามาขายในร้านแล้วนะครับ

เมนูไหนขายดีเมนูไหนดังที่สุดของร้าน

ขาโหดคือก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามที่เป็นชามใหญ่

มีหมูกรอบที่ใส่เข้าไปด้วยแล้วก็ไส้ที่ทุกคนชอบกิน
ไส้อะทุกคนชอบกินให้ท่านขอถามไส้หน่อยแล้วกันว่าไส้ทำยังไงเนี่ย

แล้วต้องใหม่สำคัญคือต้องใหม่พี่ถ้าไม่ใหม่มันจะเหลือง

ก็อาจจะผ่านกรรมวิธีของทาง

ครับของค้างเขาแล้วก็ซีลแพ็คมาให้ของเราเป็นเป็นชุดเป็นชุด

โอเคอะรู้ส่วนผสมหลักหลักแล้ว

โอ้โหชามบะเทิมเลย

เหลืองไส้ตุ๋นหมูกรอบครับ

ชิมกันก่อนดีกว่าเราค่อยพูดคุยกันต่อเนอะ
เขาบอกว่าไส้เนี่ยเขาเป็นไส้เขาไม่เหม็นคาว
ไส้เขาอร่อยไส้เขาสะอาด

แล้วก็มีความหอมของเครื่องเทศด้วย
อีกอันหนึ่งที่ต้องทานเลยก็คือเส้นบะหมี่ที่ทำเอง

ใช่ไหม
เส้นนี้คือแบบ นุ่มเลยอะ

น้ำซุปเนี่ยก็ถือว่าเป็นรสชาติที่เข้มข้น
ถึงเครื่องขาหมูแต่ไม่เข้มข้นจนเลี่ยนเกินไป
เนื้อหมู ตอนนี้กินในส่วนที่เป็นด้านนอกของมัน
ก็จะมีความแห้งกรอบนิดนึง

ใช่ครับ ส่วนตัวเนื้อหมูก็มีความชุ่มฉ่ำนะครับผม
ซึ่งให้ทั้งขาแบบนี้รับรองว่า

หมดครับถ้าสามสี่คนหมดครับผม
ไม่เคยแข่งแต่ว่าเคยมีคนแบบมากินเองอยากลองอย่างนี้ครับ

ทานหมดคนเดียว ใช่ครับแล้วก็โทรเรียกเพื่อนมานั่งทานสั่งอีก

เงี้ยครับ ฮะเขากินหมดภายในระยะเวลาเท่าไหร่
ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
ยี่สิบนาทีกินคนเดียวหมดไม่พอ
โทรตามเพื่อนมากินอีก แล้วก็กินกับเพื่อนอีก ครับผม ใช่ครับ
หมดของเขานี่หมดขนาดไหนน้ำก็หมดหมูเหลือแต่กระดูก
ก็เหลือแต่กระดูกครับแล้วก็เหลือน้ำนิดหน่อยหน่อยก้นถ้วยเท่านั้นนะครับ

แล้วเขาอิ่มไหมอิ่มแล้วก็อ้วนครับ
แล้วก็อ้วนด้วย แล้วเขามาบ่อยมาลูกค้าคนนี้

ก็ถ้าเขาว่างเขาก็มาทานถ้าไม่ว่างก็จะสั่งเป็นชามเล็กอย่างเงี้ยครับทาน
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะทั้งเปิดมาทั้งหมดสองสามปีนะก็มีแค่คนเดียวที่ทำแบบนี้

โดยปกติเนี่ยชามเล็กปกติเราขายเท่าไหร่

แม้ขาหมูหนึ่งขาเต็มกับเส้นบะหมี่อีกหนึ่งกิโลกรัม

แต่จ่ายในราคาสามร้อยกว่าบาทโอ้แม่เจ้า
แถมมีน้ำอัดลมให้ดื่มฟรีอีก
แบบนี้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วค่ะคุณผู้ชม
ในฐานะที่โด่เนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่นะ

ได้ประมาณสอง สองปีครึ่งครับ
ก็คือเรียนจบปั๊บก็เปิดร้านนี้เลย

ก็เปิดร้านเลยรู้สึกไงบ้างที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่
หันมาทำอาชีพสุจริต

ภูมิใจที่ได้ทำสิ่งที่เราอยากทำให้สำเร็จ ครับผมอืม

ก็ยังมีคนอยู่ข้างหลังคอยให้กำลังใจเรา

ก็อะไรที่หนูอยากจะทำแม่ก็เอาใจช่วย
เป็นกำลังใจให้ซึ่งจริงแล้วโด่เองก็ไม่ใช่คนพยาวด้วย

ก็มาบ้างครับถ้าสมมุติว่าหยุดจากงาน

ก็อร่อยก็โอเคครับที่ที่สอนมาก็ไม่เสียเปล่า
ไม่เสียเปล่านะก็สามารถนำมายึดเป็นอาชีพได้

หรืออาจจะมีแปลกแตกลายไป
แต่ให้มันอยู่ในที่เป็นขาหมูนะครับพี่

ไม่ทัน อ่าก็ขอให้พัฒนาต่อไปเรื่อยนะ

ก็ถ้าเข้ามาในตัวเมืองพะเยานะครับผม
เรื่อยจะเจอเทศบาลครับผมครับ

เปิดประมาณ สิบโมงครับ ปิดประมาณบ่ายสามหนึ่งครับ

ไม่ครับ อ้าวโอเคลาไปก่อนครอบครัวแตกแยกสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
ใกล้แล้วใช่ไหมเยี่ยมไปแล้วไม่ครับ
โอเคลาไปก่อนเข้าเปื้อของแบบแยก
นะคะผมขอบคุณครับ
การเดินทางของเล่าเส้นวันนี้เรียกว่าตุ๋นกันจนเปื่อยเลยทีเดียวค่ะ เชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวสารพัดตุ๋นในวันนี้จะโดนใจคนรักเส้นกันไปเต็มๆ
แล้วถ้าชมรายการจบแล้วนะคะก็สามารถแวะเวียนไปเยี่ยมไปชมไปชิมกันได้ตลอด
เพราะพี่ๆน้องๆร้านก๋วยเตี๋ยวของเรายินดีต้อนรับแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องเสมอ
อยากฟังความรู้ดูเมนูเส้นน่าทานก็ต้องติดตามกันให้ได้นะคะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ค่ะ